กาญจนบุรีครับคุณผู้ชมจะไปรู้จักกับเล็กท่ากระดาน

โอ้โหยืนนั่งพิงอย่างนี้พิงอยู่ตรงร้านขายข้าวขาหมู
แล้วก็จัดการสำเร็จความไคร่
ขอขอดีดก่อนได้ไหมมันตรงอยู่ข้างผมพอดีเลย
เออ เอาช้างใหญ่มาปิดช้างน้อย นี่เลยเหรอ

ไม่แล้วน้ำแข็งคิดว่าชื่อเล็กมันจะมาจากไหน

แล้วท่ากระดานนี่คือหมายถึงนอนหงายอย่างนี้

นี่เนี่ยข้างเราเนี่ยเขานอนอยู่ข้างเราเนี่ย

จะมากินข้าวขาหมูมาเจอเล็กท่ากระดาน

จะกินข้าวข้าวหมูมาเจอลวกก๋วยเตี๋ยว
ใช่ไหมเขาเรียกลวกก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม ใช่

แล้วเขาก็กลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวเล็กจะทำพฤติกรรมอะไร

คุยอยู่คนเดียวเดินเร่ร่อนไปเรื่อย

เพราะมันจะมีบางช่วงบางตอนของคลิปนะ

แล้วมีจังหวะที่เดินไปกลางถนน

สรุปคือเขาทำไปเรื่อย
อะไรอยู่ในมือก็คว่างปลาไปเรื่อยครับ
เจ้าหน้าที่เคยมารับตัวส่งไปบำบัดที่โรงพยาบาลแล้วนะ
ปรากฏว่าโรงพยาบาลส่งกลับครับคุณผู้ชมฮะ
ให้เหตุผลว่านายเล็กพูดจารู้เรื่อง

ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกว่าเขาพูดจารู้เรื่อง
ไม่รักษาต่อปล่อยกลับมานี่ก็กลัวแล้วนะ
ใช่สิฮะเขาก็อยากให้สื่อเป็นกระบอกเสียงให้หน่อย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับตัวเล็กท่ากระดานไปดูแลหน่อย

แล้วช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณผู้ชมมาเมื่อวานนี้
ในอำเภอศรีสวัสดิ์ครับ นายธนยศเนี่ยแล้วก็ไปกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เดินทางมาคุยกับนายเล็กหน่อยแล้วก็เชิญตัวเล็กไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว

จากการซักประวัติพบว่าเล็กเนี่ยมีอาการป่วยจิตเวชมานานกว่าห้าปีแล้วครับ

สาเหตุที่ก่อความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเพราะว่าเขาเครียด
โดนคนในพื้นที่เนี่ยไปแห่

คนคนเร่ร่อนหรือว่าบางทีคนที่เป็นผู้ป่วยจิตเวทหรืออะไรแบบนี้

ไปแห่บ้างไปตีบ้างไปอะไรอย่างนี้

ก็เลยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแบบนี้
ตอนนี้เนี่ยก็ให้ทางโรงพยาบาลรับตัวไว้ดูแลต่อ

ถ้ามีญาติเนี่ยก็จะประสานมาให้รับ
เพราะว่าคือปัญหานี้เนี่ยถ้ายังปล่อยทิ้งไว้ให้อยู่ นอกโรงพยาบาลไม่มีใครคุมตัวไว้ อา ครับ
ก็เป็นห่วงเป็นห่วงทั้งในเล็กด้วย

หรือไม่ก็เล็กนี่แหละจะไปก่อเหตุทำร้ายคนอื่นเอานะฮะ